จาก สิบหก สโมสรวอลเลย์บอลชั้นนำของทวีปเอเชีย
ร่วมเป็นหนึ่งแรงเชียร์ให้กับสโมสร

ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียปี สองพันสิบ

ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้